คุณผู้ชมทุกท่านรวมไปถึงทั้งสองท่านด้วยค่ะ

ของกู้ภัยใจพระพี่บินพี่เอกพันธ์บรือฤทธิ์ค่ะ
ก็ร่วมกับทีมงานมูลนิธิร่วมกับตันยูนี่แหละค่ะ
เดินสายทอดกระถิ่นตามจังหวัดต่าง
ต้องบอกว่าทั่วประเทศไทย

เดินทางไปจัดงานกระถิ่นสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ
เริ่มที่วัดแรกวัดทรัพย์เปิดใต้อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรชบูรณ์
ตามภาพที่เห็นเนี่ยค่ะบรรยากาศก็คึกคักมากเลยนะคะ
มีชาวบ้านเดินทางมาร่วมบุญกันแน่นวัดค่ะ
ซึ่งยอดกระถิ่นที่วัดแรกค่ะเป็นจำนวนทั้งหมดฟังให้ดีค่ะ สี่ล้าน
อันนี้คือวัดแรกนะคะตามมา
ติดกับวัดที่สองนะคะวัดท่ามะปรางอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกค่ะ
ก็มียอดกระถิ่นทั้งหมดนะคะ เก้าแสนเจ็ดพันสามร้อยยี่สิบห้า บาท
ไหวเกือบล้าน โดยหลังจากนี้นะคะพี่ท็อปพี่ไทยก็จะทอดกฐินต่ออีกเก้าวัดค่ะ
ทั้งที่จังหวัดลบบุรีจังหวัดศรีสะเกดจังหวัดลำปางอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
ปิดท้ายที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ
พี่ท็อปพี่ไทยฝากบอกด้วยนะคะว่าใครอยู่ใกล้ที่ไหนนะคะ
ก็เจอเจอตามวัดที่ไปทอดกระถิ่นเนี่ยค่ะก็สามารถมาร่วมบุญกันด้วยได้นะคะ
สาธุโอ้โหบุญแน่นจริงนะคะ
ใหญ่จริงนะคะสมกับเป็นกู้ภัยใจพระเลย